คุณผู้ชมค่ะกลับมาช่วงนี้พบกับความม่วนความบันเทิงกันก่อนเลยนะคะ
เอาผัวไปเทิร์นเอาผัวไปเทิร์นเอาผัวไปเทิร์นซิเอาผัวไปเทิร์น
สุดยอด วันนี้คุณพลอยไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงๆ
แต่นิดนึงอันนี้เพลงแม่ลำยองเขาเพลงเก่าไปแล้ว
ล่าสุดเนี่ยเดี๋ยวเตรียมเลยเตรียมพับกบกันเลย
พับกบจ้า พับกบมาถูกแล้วเพราะว่าเพลงเขาเพลงใหม่ชื่อเตรียมพับกบ
พร้อมหรือยังคุณสองคนพร้อมหน้าจอก็พร้อมแล้ว
ขอต้อนรับแม่ลำยองน้องหินค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาแม่มาแม่ ปาติโท

แม่เพลงแม่เกี่ยวกับกบอะไรหรือเปล่าจ๊ะ?
เขาให้เอากระดาษมาเตรียมไว้พับกบกัน

ก็คือเป็นเพลงที่เกี่ยวกับอ่าแบบว่าความสนุกสนานมวลซืน
วยพรคนที่มาร่วมงานทุกคนให้มีความสุข
เขามีท่าเต้นด้วยไม่ธรรมดาแม่สอนพวกหนูหน่อยได้ไหม

ตึงตึง อ่า แล้วก็ เตรียมพับกบ

ตึงตึงตึงตึงตึงแม่ แม่
แม่หนูขอโทษมันคือเดาเด้งแท้
พับเพียมพับกบตึงตึงตึงตึง แล้วก็ อ๋อ

คือเป็นการออกแบบท่าเต้นที่แบบให้มันแบบ
ว่าให้มันแบบสนุกสนานล่าเริงให้ทุกคนได้เอาไปเต้นใน TikTok ได้
ให้มันจอย
เห็นเบื้องหลังบอกว่าเป็นเจดันนำ

ค่ายเพลงเหมือนค่ายเพลงแบบให้โอกาสเด็ก
คือไข่ลงทานคือมูลนิธิไปจังสิล่ะค่ะ

น่ารักมากเลยอะ

โอ้ย น้องหนูนา เดี๋ยวเดี๋ยวในไลฟ์สดเดี๋ยวพามาก
นี่คนนี้เลยใช่ไหมคะ โอ้ยคือศิลปินเหรอคะ โอ้ยเป็นตอนซ่อน

แม่นี่หกสิบกว่าได้ยังไหวอยู่ใช่ไหม

นี่ทำธุรกิจโดยเฮ็ดธุรกิจค่ะ
บ้านไร่ไอดาวเป็นจังใสนั่นค่ะรีสอร์ทเพื่อนนั้นค่ะ
ก็เป็นตอนนี้ก็มีรีสอร์ทมีร้านกาแฟมีร้านอาหาร
สถานที่ท่องเที่ยวค่ะ ใหญ่ค่ะนี่แหละค่ะ สวยมากเลยนะ
กระพรให้ชาวบ้านแถวระแวกนั้นได้
มีหม่องเที่ยวหม่องกินข้าวหม่องพักผ่อนค่ะ
ก็ไปถ่ายรูปเล่นๆ แม่แม่บุญบั้งไฟนี่มีคนจองหลายอยู่บอก
คะอันส่วนมาก ปีหนึ่ง
ไอ้นี้ค่ะช่วงเทศกาลคนที่ไปจากต่างจังหวัดช่วงออกพรรษานี่แหละ คนเขากลับบ้านเขา
ก็จะไปบางครั้งพักพวกญาติพี่น้องไปด้วยก็จะไปที่พักอย่างเงี้ย ติดต่อได้ทางเพจ เฟซบุ๊กใช่ไหมแม่

เลยนะไหนจะธุรกิจบ้านไร่ไอดาว
จะเป็นเจ๊ดันไหนจะปล่อยเพลงออกมาอีก
แบบนี้แล้วแม่จะมีเวลาปั๊มทายาทเหรอ?
ตอนนี้เราวางแพลนยังไงเรื่องปั๊มทายาท

เพราะว่าถ้าเขาสร้างร่างกายเขาว่าเขาต้องแข็งแรงก็ต้องแข็งแรงแน่

สุดยอดเลยแม่ สุดยอด สุดท้ายแล้วเดี๋ยวให้แม่ฝากเพลงนี้
ให้เราสักนิดนึงว่าเออติดตามยังไงอะไรยังไงบ้างค่ะ
ค่ะก็ขอฝากติดตามเพลงเตรียมพับกบนะคะทางช่อง
นะคะ N O K L A M Y O N G แล้วก็ทุกทางของแพลตทุกทางของแพลตฟอร์มก็คือลำยองหนองหาวแกรมมี่โกลด์ค่ะ

พ่อแม่พี่น้องถามเบิ้งได้เลยค่ะ

ถึงเวลาที่ได้ดูโชว์เต็มแล้วนะคะ
และก็เตรียมพบกับซิงเกิ้ลใหม่ล่าสุดจากลำยองนองแห่ง

ยมพับกบ

เตรียมพับกรอบ

กบ เตรียมพับกบ เตรียมพับกบกบกบกบ
พับ เตรียมพับพับ

กบกบกบกบ

นับ

วย ให้เงิน

วย ให้หล่อ

อยาก

ถนา ใส่ซอง

หา ตามคน

กบกบกบกบ

เตรียมพับกรอบ

อย